ไม่อยากรีบโตเลยอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง

ไหนไปฟังเด็กคนนี้เขาเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยสิคะ
ชีวิตหนูมันเครียดมาก
ชีวิตหนูมันมีแต่เรียนเรียนเรียนเรียนเรียน
ไม่เคยมีไปไหนไปเที่ยวเลย

ก็ต้องเรียนรู้ที่นั้น

งานอีกอะไรอีก
นู่นนี่นั่นเคารพทงชาติอีกตากแดดอีก

ถึงขั้นร้องไห้ชีวิตผมมันเครียดมีแต่เรียน
เรียนเรียนเรียนไม่ได้ไปเที่ยวเลย

คือต้องยอมรับเหมือนกันนะว่าพอสังคมมันเริ่มเปลี่ยนไปเนี่ย

เด็กเรียนกวดวิชากันเพื่อเตรียมเข้าป

และที่มันพีคสุดคือต้องตากแดดเคารพทงชาติอีก
ในคลิปนี้ก็คือน้องแกงส้มนะคะ
ร้องไห้งอแงตัดพอไม่อยากจะไปโรงเรียน

คุณแม่ คุณแม่ธัญรัฐเทียนบุตรค่ะถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลด้วย

เพราะว่ามันเป็นความเดียงสาความน่ารักของเด็ก
คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะว่าคลิปร้องไห้นี้เป็นคลิปในวันที่๒
ที่น้องแกงส้มต้องไปโรงเรียนเพื่อปรับพฤติกรรม
จากชั้นอนุบาลสามขึ้นปหนึ่งที่โรงเรียนเดชาบดินในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ปกติแล้วล่ะแกงส้มชอบไปโรงเรียนนะ
แต่วันนี้ที่งอแงเพราะอะไรรู้มั้ยยังง่วงอยู่
ยังตื่นไม่เต็มตาไงคุณนึกออกไหมเด็กอะเวลาโดนปลุกจังหวะที่ยังง่วงอะ

ปลุกไปโรงเรียนก็เลยงอแงนะคะ
พอแม่เห็นลูกงอแงก็เลยแอบถ่ายคลิปขำไว้แล้วก็ไปโพสต์
ก็ไม่คิดว่าจะมีการแชร์กันเยอะขนาดนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยตามไปถึงห้องเรียนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้
น้องใส่เสื้อสีแดงนั่นชุดนักเรียนนะ
ตามไปถึงห้องเรียนของน้องแกงส้มเลย
น้องก็เป็นเด็กตั้งใจเรียนค่ะแล้วก็ร่าเริงคุยเก่งตามปกติเด็กแหละ
แต่พอพาตัวมาสัมภาษณ์บอกจะขอสัมภาษณ์หน่อย
แกงส้มเขินบอกกับแม่ว่าไม่น่าพานักข่าวมาด้วยเลย
แกงส้มเขินแล้วก็วิ่งเข้าห้องเรียนไป

แต่ว่าก็ต้องยอมรับจริงว่าเป็นเด็กสมัยนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ

คือขับรถผ่านแล้วยังต้องหันกลับไปมองซ้ำว่าเอ๊ะ
ไม่ใช่ม๑นะแต่เป็นป๑
ตอนรุ่นรุ่นเราใช้คำว่ารุ่นเราดูแก่เลยเนอะ
รุ่นเรามันคือเข้ามหาวิทยาลัยเนอะหรือไม่ก็ม.
ปลายตอนมปลายค่อยติว
จำได้ว่าคาดหวังไง จำได้ว่าอนุบาลจะขึ้นปหนึ่งยังกินดินอยู่

โรงเรียนที่มันมีชื่อเสียงที่สุด

ต้องยอมทุ่มค่าเทอมเป็นหมื่นเป็นแสนให้กับลูก

แต่ว่าเรื่องเล่นก็ต้องให้เด็กได้สัมผัสกับธรรมชาติ
จับดินจับย่าได้เล่นตามวัยของเขาด้วย

เด็กก็จะฉลาดควบคู่กันไปนะครับ